อันนี้ค่ะมันจะต้องเสียตังค์ในกระเป๋าเพิ่มมากขึ้น

เพราะว่าหลังจากเปิดปีใหม่มาเป็นยังไงครับ
ปรับราคาไข่ไก่ขึ้นค่ะ
ขึ้นยี่สิบสตางค์แล้วจะมีผลเมื่อไหร่

เห็นว่าสี่สมาพันธ์ไข่เขาพร้อมใจกันปรับขึ้นใช่ไหม
ก็สี่สมาพันธ์ที่ว่ามีสหกรณ์ผู้เลี้ยงไข่ไก่แปดริ้วใช่ไหม
สหกรณ์ผู้เลี้ยงไก่ไข่เชียงใหม่ลำพูน
แล้วก็สหกรณ์ผู้เลี้ยงไก่ไข่ลุ่มแม่น้ำน้อย
รวมถึงสหกรณ์ผู้เลี้ยงไก่ไข่ชนบุรีค่ะ
ประกาศเลยนะ ปรับขึ้นราคาไข่คละหน้าฟาร์ม
ฟองนึงเนี่ยยี่สิบสตางค์จากฟองนึงนะสามบาทสี่สิบสตางค์
ก็เป็นสามบาทหกสิบสตางค์มีผลวันศุกร์ที่มันไม่สุกเลยค่ะคุณผู้ชม
มกราคมวันพรุ่งนี้ก็ให้สอดคล้องกับปริมาณผลผลิต
เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีการปลดแม่ไก่จำนวนมาก
คือเขาต้องการจะรักษาพวกเสถียรภาพราคาไข่ไก่
ก่อนหน้านี้นะถ้าเกิดย้อนไปปีที่แล้วเนี่ยพฤษภามิถุนา
ตอนนั้นผู้เลี้ยงไก่ไข่เนี่ยประสบปัญหาไข่ไก่ล้นตลาดค่ะ
กรมประสุทธิ์ภาคเอกชนก็เลยร่วมมือกันทำทำเหมือนกับพยายามแก้ไขปัญหามาตลอดนะคะ
ทั้งเรื่องของการเพิ่มปริมาณการส่งออกไข่ไก่แล้วก็การปลดแม่ไก่ยืนกรงก่อนกำหนด
ทีนี้เสถียรภาพของการผลิตแล้วก็ราคามันก็อยู่ในระดับที่เหมาะสม
ก็คือ สามบาทหกสิบ สตางค์ต่อฟอง แต่ทีนี้มันจะไปส่งผลกระทบกับผู้บริโภคค่ะ
ต้องควักกระเป๋าจ่ายเงินซื้อไข่ไก่เพิ่มมากขึ้นนะคะครับ